ประเด็นที่มีการตอบโต้กันไปมาระหว่างนางสาวพันนิกาวานิชโฆษกพรรคอนาคตใหม่
ทำให้ถึงขั้นจะมีการฟ้องหมินประมาทกัน
ล่าสุดวันนี้โฆษกภักดิ์อนาคตใหม่ยังออกมาตั้งข้อสังเกต
เกี่ยวกับเรื่องการถือครองหุ้นสื่อของนางสาววทัญญาด้วยนะครับ เจาะประเด็นจากรายงานครับ
จากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้นายธนาธรพ้นจากสมาชิกภาพสสกรณีถือครองหุ้นสื่อยังมีมาอย่างต่อเนื่องโดยวันนี้นายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยยื่นคำร้องต่อกกต.ให้สืบสวนว่าคำเบิกความของพยานทั้งสิบปาก
รวมถึงมารดาและภรรยาของนายธนทรในชั้นศาลรัฐธรรมนูญ
เป็นการเบิกความอันเป็นเท็จต่อสารหรือไม่

และปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
พร้อมขอให้กรกตเร่งดำเนินการสืบสวนไต่สวนทางอาญา
กับนายธนทรตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดของกฎหมายเลือกตั้ง
ที่ระบุว่าถ้าผู้ใดรู้ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง
เพราะขาดคุณสมบัติแต่ไปลงสมัคร
จะต้องโทษจำคุกสูงสุด สิบ ปี ปรับสูงสุด สองแสน บาท
และให้สารสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งถึงยี่สิบปี
พร้อมกันนี้ยังยื่นคำร้องต่อสารรัฐธรรมนูล
เพื่อให้ไต่สวนตรวจสอบการให้สัมภาษณ์ของนายธนทร
หลังฟังคำวินิจฉัยว่าเข้าข่ายการละเมิดอำนาจศาลหรือไม่
เนื่องจากมีถ้อยคำลักษณะเสียดสีและตำหนิสารรัฐธรรมนูล
โดยเฉพาะที่นายธนทรระบุว่าคำวินิจฉัยล้วนเป็นข้อสันนิษฐาน
ไม่มีข้อเท็จจริงที่เป็นวิทยาศาสตร์
ซึ่งความผิดดังกล่าวมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
หรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ขณะที่นางสาวพันนิกาวานิชโฆษกพรรคอนาคตใหม่
กล่าวถึงกรณีที่นางสาววทัญญาวงโอภาสี
สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐยื่นฟ้อง
ในความผิดฐานหมิ่นประมาทว่านางสาววทัญญา

และพบว่าไม่ได้มีการโอนหุ้นก่อนที่จะลงรับสมัครเลือกตั้ง
ซึ่งนางสาววทัญญาแจ้งบมจ.
หก คือสำเนาเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้น
ต่อกระทรวงพาณิชย์ล่าช้าถึงหกเดือน
ขณะที่นายธนทรแจ้งสำเนาบัญชีรายชื่อ
ผู้ถือหุ้นของบริษัททั่วไปหรือบอจห้า

ดังนั้นจึงส่งคำร้องไปอย่างกรกต.

วินิจฉัยสมาชิกภาพสอสอของนางสาววัฒนยา

ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของกฎหมายลูกว่า

ว่าเป็นนักการเมืองของฝ่ายผู้มีอำนาจ

ก็รอให้คุณวทันยาพิจารณาก่อนนะคะ

วทันยาถือหุ้นเนชั่นจริงก่อนที่จะมาลงสมัครรับเลือกตั้ง ด้านนางสาวทิพานันสิริชนะ รองโฆษกพรรคพลังประชารัฐ เรียกร้องให้นายธนาธรหยุดฟังความเห็นของนักบัญชีและนักกฎหมายใกล้ตัว ที่พยายามอ้างว่าการให้พรรคอนา